คุณผู้ชมครับแม้ว่าอากาศจะครึ้มฝนอาจจะตก
แต่ว่าการเมืองมันร้อนแรงยิ่งกว่าแสงอาทิตย์
ก็นั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าเวลาที่มีฝนตกลงมา
มันจะช่วยให้อุณหภูมิการเมืองมันลดลงไปหรือเปล่า
คือเราต้องจับตารอดูนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังจากที่กรกตมีการประกาศ
รับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว
คือเราก็ต้องดูทิศทางของเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลต่อ

พุธนี้จะมีการเลือกหัวหน้าพัก

มันอาจจะไม่ใช่แค่การกรอบกู้วิกฤตพักอย่างเดียว
แต่มันจะส่งผลถึงการเข้าร่วมรัฐบาล

แล้วก็วันนี้ก็การประชุมและการแถลง
ของ สิบเอ็ด พักเล็ก สิบเอ็ด พักจิ๋ว

ใช่ค่ะ ส่วนพรรคใหญ่ ๆ อย่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ
คะแนนที่มันปริ่มจะมีการช่วงชิง
ความเป็นรัฐบาลการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไร

กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยช่วงนี้
ต้องขีดเส้นใต้เรื่องการเมืองถี่หน่อย
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เข้าได้เข้าเข็มจริง

หลังการประกาศผลอย่างเป็นทางการของกรกตออกมาแล้วว่า
สอสอพักไหนใครได้เท่าไหร่

บัญชีรายชื่อใครได้เท่าไหร่

จากนี้ไปก็ต้องจับตามอง

และช่วงนี้ กำลังเรียกว่า

ฉะนั้นรายการขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก็จะพยายามสรุปอัปเดตวันต่อวัน

เราควรจะตามในแง่มุมไหน

ระหว่างขั้วของพักพลังประชารัฐ
กับขั้วเพื่อไทย ขอฉายภาพ ตัวเลขล่าสุด
อีกทีนึง เมื่อ เมื่อคืนวันขีดเส้น

วันนี้เรื่องสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งก็คือบ่ายสองโมงวันนี้ สิบเอ็ดพรรคการเมือง พรรคเล็กๆเนี่ย เขาจะแถลง ว่าเขาจะไปทางไหนอันนี้ก็ เปิดถ้วยแทงกันออกมาแล้วว่าเขาไปรวมกับพรรคพลังประชารัฐแน่นอน
ฉะนั้นตัวเลขของสองฝากเอาทีนี้กลับไปดูตัวเลขสองฝาก
ตัวเลขสองฝากมาถึงล่าสุดนี้ชัดเจนแล้วว่า
ฝากของพลังประชารัฐขวามือ เขารวมได้สองร้อยห้าสิบสามเสียงเกินครึ่งไปสามเสียง
แต่ว่าใน สองร้อยห้าสิบสาม เสียงนี้ ต้องมีประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยด้วยนะ
ต้องมีประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยด้วยซึ่งก็ยังไม่ชัดเจน
ฉะนั้น ถ้าติดตามความเคลื่อนไหวของสองพรรคนี้มาจนถึงเที่ยงวันนี้เขาว่ายังไง
ภูมิใจไทยนั่นคุณอนุทินบอกว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ยังไม่มีใครติดต่อมาและไม่ได้ติดต่อใคร
แต่ว่าแน่นอนคอการเมืองเนี่ย เขาเชื่อแล้วว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
จะอยู่กับพักพลังประชารัฐ
ถ้าดูความคิดความเห็นของประชาธิปัตย์ผ่านคุณชวนหลีกภัย
คุณชวนบอกว่าต้องรอความชัดเจนจากการเลือกหัวหน้าพักในวันที่สิบห้า
พฤษภาที่จะถึงอีกสองวันนี้แหละ
เพราะเมื่อได้หัวหน้าพักได้กรรมการบริหารพักแล้ว
ต้องดูว่ามติภักดิ์ออกมาเป็นยังไง
จะนำพาพักไปทางไหนก็มีสองทางเท่านั้น
คือหนึ่งไปรวมกับพรรคพลังประชารัฐ สอง ไม่ไปรวมเป็นฝ่ายค้าน
แต่ว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านไปรวมกับเพื่อไทยนะ
เป็นฝ่ายค้านอิสระทำงานอย่างอิสระเป็นฝ่ายค้าน
นี่เป็นเป็นความเห็นมาจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้

แต่ว่าในพรรคพลังประชารัฐเองล่าสุด ฟังความเห็นจากคุณธนกร วังบุญคงชนะ
คุณธนากรบอกว่าไม่หวั่นไหว เนื่องจากว่าได้ทาบทามรวมเสียงตั้งรัฐบาลไว้ก่อนเลือกตั้งแล้ว
ก็แปลว่า ฝั่งพลังประชารัฐเขามั่นใจ ว่าทั้งประชาธิปัตย์ กับภูมิใจไทย ไปรวมกับเขาแน่
ทีนี้ดูความเคลื่อนไหวของทางฝั่งเพื่อไทย
คุณหญิงสุดารัฐ หายไปหลายวันฮะ เมื่อวานนี้โผล่มาบอกว่า
ตอนนี้ เจ็ดพักที่ลงศัตยบันร่วมกันยังรวมกันอยู่เหนียวแน่นสองร้อยสี่สิบห้าเสียง
เห็นไหมฮะไม่เกินครึ่งแล้ว ตอนนั้นใหม่ๆบอกว่าเกินครึ่ง
เพราะอะไรฮะเพราะเสียงสอสอบัญชีรายชื่อ
ที่เพิ่มขึ้นมาสิบเอ็ดพรรคเล็กเนี่ย ทางนี้หายไปไปปูดทาง สิบเอ็ดพรรคเล็กทางฝั่งโน้น
ฉะนั้นเหลืออยู่สองร้อยสี่สิบห้าเอาสองร้อยสี่สิบห้าจะตั้งรัฐบาลได้ไงเสียงข้างน้อย
อ้าวเขา คุณหญิงก็บอกว่ารอพรรคขนาดกลางอยู่
ไม่ได้เอ่ยชื่อประชาธิปัตย์ไม่ได้เอ่ยชื่อภูมิใจไทย
แต่ว่ารอพรรคขนาดกลางอยู่ที่จะมาร่วม กับพรรคพลัง พรรคพรรคเพื่อไทย
นั่นก็อีกฝากหนึ่ง ฉะนั้น แล้วเผอิญว่า
วันสองวันที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมา มีประเด็นเรื่อง
ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ เอาเอาใหม่ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
ชาติไทยพัฒนาจะจับมือกัน ตั้งเป็นขั้วที่สาม
โผล่ขึ้นมาอีกแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ฉะนั้นมาถึงวันนี้เที่ยงวันนี้ มีสองมุม
หลักๆนะพลังประชารัฐมั่นใจว่าตั้งรัฐบาลได้แน่
เขาบอกว่าได้ตกลงกับพักเหล่านั้น
พรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์แล้ว ก่อนเลือกตั้งด้วยซ้ำไป
ฉะนั้นอย่าเขวเอาเป็นว่าเขามั่นใจว่าเขาตั้งได้
ขณะที่พักเพื่อไทย ก็ยังมั่นใจว่า
พันธมิตรทั้งหลายของเขาเนี่ยเจ็ดพรรคยังเกาะกันอยู่เหนียวแน่น
แล้วก็รอพักขนาดกลางมาเติม
สมมุติว่าคนดูการเมืองของเราบ้านเมืองเรา
คนที่ตามการเมืองอยู่ในขณะนี้เราควรจะดูอะไรครับ

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการต่อรองทางการเมือง
ต่อรองเรื่องเก้าอี้ต่อรองเรื่องรัฐมนตรี
อันนี้เป็นธรรมชาติครับอย่าไปว่าเขา
การเมืองคือการต่อรองการเมืองคือการสมยอมสมประโยชน์กัน
แล้วถึงจะเดินหน้าไปด้วยกันได้
ฉะนั้นถึงแม้หน้าฉาก เขาบอกว่า
เขาไม่มีเงื่อนไขอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
เขา รับทั้งนั้นแหละ เขาไม่ได้ต่อรอง
เราก็ฟังฟังเข้าไปแต่ว่าเบื้องหลัง
หลังจากต่อรองกันจริงต่อรองกันแน่
และไม่ใช่เรื่องผิดด้วยที่การเมืองจะต่อรองกัน
เพราะเป็นธรรมชาติของการเมือง
ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามาจนถึงเที่ยงวันนี้

เดินหน้าตั้งรัฐบาลได้ สองร้อยห้าสิบสาม เสียง
เอาล่ะเหลือสองเสียงที่ยังไม่ประกาศจากกรกต.
สมมุติให้ได้สองร้อยห้าสิบห้าเสียง
ตั้งรัฐบาลแล้วจะอยู่ได้ยังไง

ประธานสภารองประธานสภาสองคนสามเสียง

ในสภาเวลาเขาขานชื่อว่าใครโหวตเสียงกันอะไรเท่าไหร่เนี่ย

งดออกเสียงสามคือเสียงของประธานสภา
และรองประธานสภาทั้งสองคน
ซึ่งเขาเขาก็ส่วนใหญ่งดออกเสียง
เอาแล้ว ถ้าสมมุติได้มาสองร้อยห้า

งดออกเสียงไปสามเหลือสองร้อยห้าสิบเป๊ะ

ฉะนั้นการเมืองช็อตต่อไป

เลือกนายสองเลือกนายกก่อน
เลือกนายกให้ได้ก่อน

ทำยังไงต่อครับยืนนิ่ง
แล้วเดี๋ยวฝั่งที่กอดกันแน่นอีกทางฝั่งโน้นเจ็ดพัก
ทางฝั่งนี้เขาเชื่อว่าถ้าได้นายกแล้ว
ไอ้ที่กอดกันแน่นจะกอดกันหลวมลง
แล้วแล้วเผลออาจจะมีพักการเมือง
บางพักมารวมกับทางนี้

ฉะนั้นเขาก็หวังอย่างนี้

มันจะมีปรากฏการณ์ที่เราพูดพูดกันนั่นแหละ

คือมาเป็นบางกลุ่มมาเป็นบางคน

วันหนึ่งพักต้นสังกัด

ก็มาสังกัดอยู่กับพักที่อยู่กับร่วมรัฐบาล

ที่จะทำให้เสียงพอที่จะเดินไปได้
ถ้าสมมุติ ไม่เกิดปรากฏการณ์นี้

ไม่มีใครกล้าแตกแถวแตกแถวหลังสังคมด่าสื่อด่า

ต่อไปบริหารประเทศไม่ได้
ลาออก ตัดจัดสูตรผสมรัฐบาลใหม่

ลาออกแล้วจัดสูตรผสมรัฐบาลใหม่
เอาไม่อยู่ถึงอีกจุดหนึ่ง

ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
นี่ตามคันลองประชาธิปไตยนะครับ
แต่ถ้าจะมานอกคันลองจริง

มันมายันกันถึงจุดนี้ที่ถามว่า
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง

ในวงการเมืองวันสองวันนี้ครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยต้นสัปดาห์วันจันทร์แรก
อาจารย์ก็ร้อนแรงนะเรื่องการเมืองนะ

อย่างนี้ก็ต้องคอยดูว่ามันมันจะ

ติดตามแฟนบอกว่าชอบเหลือเกินเวลาที่อาจารย์

ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
จับตามองท่าทีของพักเล็กกันก่อน สิบเอ็ด พัก
บ่ายสองนี้ก็จะแถลงกันที่โรงแรมเซ็นทราที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะครับ